ดูที่สตูนหน่อยชาวบ้านเขาสาร

แต่บางคนรู้แล้วมันคือสิ่งนี้
เขาเอาไว้ทำอะไรไปดูกันหน่อยครับ

เรียกว่าโคะก็ได้
ไปหาคุณฮามินะมันและชาวบ้านหมู่สิบ
ไอ้ที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโคระครับหรือเรียกสั้น
อีกอย่างหนึ่งว่าโคะก็ได้ไม่ต้องมีรอเรือก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะ
เขาบอกว่าสารไว้แบบนี้เพื่อเอาไปใช้ห่อหุ้มผลจำปาดะ

ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะใช้พลาสติกในการห่อหุ้มผลไม้ถูกไหมจำปาดะน่ะ
แต่สมัยก่อนเขาใช้สิ่งนี้เลยแหละไอ้ทางมะพร้าวเนี่ย
แต่เป็นทางมะพร้าวสดนะ มา สารแล้วก็ เอาไว้ไปห่อผลจำปาดะครับ เพราะไม่มีถุง ไม่มี ถัง พอ
คุณฮามิ ดะเล่าว่าฝึก ทำโค รมาตั้งแต่ เด็ก และเริ่ม ทำขาย เมื่อตอน สาม หลังเดี๋ยว นี้มันเทคโนโลยี มันไป ไกล พอใช้ ถึง
และทำขายเรื่อยมาเพราะมองว่าโคระนั้นเป็นภูมิปัญญาของบรรพบรุษ
ถ้าทำได้ไม่ยากสร้างรายได้ดีด้วย
ดียังไงเขาบอกว่าโคระเนี่ยสามารถเอาไปขายได้นะเขาเรียกเป็นลูก
ลูกละสามบาท แล้วคุณฮามินะเนี่ยทำได้วันละร้อยลูกอะคุณก็คูณเอาไปดิ
แล้วขายได้ทุกวันทุกวันแบบนี้
ถามว่าข้อดีของโคระมันคืออะไรนอกจากป้องกันแมลงได้แล้วยังสามารถทำให้ผลจำปาดะเนี่ยมันเกิดลวดลายที่สวยงาม
ขนมันได้อีกด้วย มันก็คงจะดีกว่าพลาสติกทั่วไป
เรื่องของลายเวลาลายผลไม้ออกมาดูดีรูปร่างผลสวยเนี่ยมันขายได้ราคานะ ใช่
ถึงแม้ว่ารสชาติบางทีอะมันก็ไม่ต่างกันมากแต่รูปทรงรูปร่างพอมันออกมาสวยออกมาดี
ก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ลูกนั้นได้อีกนะครับ
เขาบอกว่าโครเนี่ยถือว่าดีมากเลยแล้วช่วงนี้จำปาดะมันออกผลเยอะ
ก็ทำให้โคระเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งครับ

เพราะเอามาคุมผลจำปาดะแล้วมันออกมาดีออกมาสวยออกมาหล่อ

เอามาทำอะไรคะ คุมหน้าผม คุณอยากให้หน้าออกมาเป็นลายโคระเหรอคะ อยากให้หน้าออกมาดี
เอาโคระมาคุมหน้า คุณไม่ต้องเอาโคระคุมหน้า ปี๊บ เอาอะไรดี หน้าผมก็ออกมาเหลี่ยมมาดิ ไม่ใช่จะได้ไม่ต้องอาย อันนี้แซวเล่นแซวเล่นขำๆ
แต่ครบแบบนี้เห็นข้าวสารออกมามันก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ